คุณผู้ชมคะเรายังต้องตามความคืบหน้ากันต่อนะคะ
กรณีน้องกิฟต์ที่ถูกผู้ชายสี่คนหามออกไปจากผับที่ จันทบุรีครับ
แล้วก็ไปรุมข่มขืนที่ลงแห่งหนึ่งจนทำให้น้องกิฟต์เนี่ยเสียชีวิต
คือล่าสุดเนี่ยนะทางด้านของนายสงกรานอัจฉริยทรัพย์นะคะ

เป็นคลิปเสียงเพื่อนสาวของน้องกิฟต์ที่ออกมาพูดในลักษณะที่ยอมรับว่า
รู้จักกับผู้ต้องหาทั้งสี่คน
นายสงกรานเพิ่งมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ
คลิปเสียงที่ว่านี้เขาพูดว่าอะไรบ้างลองไปฟังดูค่ะ
แล้วประมาณไม่ถึงไม่
ก็ไปช่วยพยุงซึ่งโดยสัญชาติยานของคนก็ต้องช่วย
หนูก็เลยเข้าไปช่วยพยุงเขาเพราะว่าเขาก็เหมือนแบบเหมือนหนูในความในใจหนูคิดว่าเขาเมา
เขามามาบ่อยแล้วเพราะว่าหนูเห็นเขามาแค่คนเดียวไม่มีเพื่อนมาเลยมาเพียงคนเดียวเท่านั้น
หนูก็เลยช่วยเขาพยุงไปหน้าโซฟาแล้วหนูก็ช่วยเขาถือกระเป๋าซึ่งกระเป๋าขาดตั้งแต่อยู่ข้างในแล้ว
แล้วโทรศัพท์ก็ไม่มีในกระเป๋ามันเปิดอยู่หนูก็ปิด เพราะว่ามันมันมีของร่วงตรงตรงโซฟาก็แบบพวกเป็นแป้งพับ
แล้วก็เงินแค่สองสามร้อยหนูก็ยัดใส่กระเป๋าแล้วก็ปิดแล้วก็ถือ
พอหนูรู้พอหนูคิดว่าเขารู้จักกันหนูก็อะโอเคแล้วยังไงต่อแล้วพาเขาไปที่ไหน
เขาบอกว่าทำที่หลังกระบะก่อน
หนูก็เห็นระหว่างที่เดินไปก็มีตำรวจเดินสวนอยู่
วางแผนหรือว่ามีเงื่อนงำอะไรที่จะทำไม่ดีไม่ร้ายเลย แล้วเห็นคนชื่อบอลเข้าไปอยู่ในรถคันนั้นปะหลังจากที่เราเรียกเขา
นี่แหละค่ะคลิปนี้ที่ทนายสงกรานเอาออกมาเปิดเผยนะคะ
ก็บอกว่าเป็นคลิปเสียงคุยกันระหว่างผู้หญิงคนนึง
ยอมรับว่ารู้จักกับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนี้ทั้งสี่คน

เพื่อนของน้องกิฟต์ผู้เสียชีวิตปฏิเสธว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แต่คลิปนี้พูดว่ารู้จัก อันนี้เนี่ยก็เลยเป็นหลักฐานสำคัญในคดีนะคะ
ที่น้องกิฟต์ถูกรุมโทรมที่ล้งผลไม้จังหวัดจันทบุรีจนเสียชีวิต
วันนี้ทนายสงกรานในฐานะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม
ก็เลยนำคลิปนี้เข้าที่ประชุมอาคารรัฐสภา
เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการคลี่คลายคดี
นายสงการบอกว่าตอนนี้คดีของน้องกิฟต์คือยังไม่สามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
หลักฐานที่ปรากฏนอกจากคลิปเสียงที่เพื่อนสาวของผู้เสียชีวิตยอมรับว่ารู้จักกับผู้ต้องหาทั้งสี่คนแล้วเนี่ยนะคะ
ยังมีคลิปที่พี่ชายของน้องกิฟต์โทรมาหาว่าอดีตสามีของน้องกิฟต์เนี่ยบอกว่าเธอรับแทงพนันบอลให้กับเจ้ามือรายใหญ่รายหนึ่งของจังหวัดตราดเนี่ยค่ะ
ในรายการถามตรงคุณจอมขวัญก็ได้โทรศัพท์พูดคุยกับพี่ชายของน้องกิฟต์นะคะ
กรณีเรื่องของรู้เปล่าว่าน้องสาวรับพนันฟุตบอลอะไรแบบนี้ค่ะ
พี่ชายก็พูดแบบว่าก็รู้แต่ไม่รู้ว่ารับแทงหรือว่าเป็นเจ้ามือแทง

นายสงการก็เลยบอกว่าจากประเด็นนี้ ก็เชื่อว่ามันมีเหตุอื่นที่ไม่ใช่แค่ข่มขืนแล้วฆ่าเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะ
รวมถึงกรณีที่มีเงินหมุนเวียนในบัญชีหลายล้านบาท
การตรวจสอบจะเป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าน้องกิฟต์โอนเงินไปให้ใคร
เชื่อว่าถ้าเช็คข้อมูลทางโทรศัพท์น่าจะเกิดความเป็นธรรมกับน้องกิฟต์
แล้วก็อาจจะพบความเชื่อมโยงถึงกระบวนการทั้งหมดแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
แต่ว่าเรื่องเงินในบัญชีเนี่ยพี่ชายของน้องกิฟต์ให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงๆว่าเหมือนกับน้องกิฟต์เขาขายของออนไลน์ด้วยค่ะ
เขาก็มีรายได้อื่นนอกเหนือจากการเป็นพนักงานแล้วก็ได้เงินเดือนนะคะ
และนายชาญชาวชัยยานุกิจอดีตประหลัดกระทรวงยุติธรรมถึงการตายที่ผิดสังเกต
รวมถึงอาการของน้องกิฟต์ที่แขนไร้เรี่ยวแรงลิ้นจุกปาก
ทำให้เกิดความกังวลค่ะว่าการทำงานของแพทย์ชนสูตรจะมีการแทรกแซง
จากผู้ที่อยู่เบื้องหลังหรือมีการติดขัดอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ
เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะเพราะว่าผลการชนะสูตรค่อนข้างช้า
เนี่ยสองสัปดาห์กว่าแล้วยังไม่เห็นมีความคืบหน้าเลยค่ะ
แม้กระทั่งตัวสามีกิฟต์ในอดีตที่เป็นพ่อเด็กก็ต้องเรียกมาสอบนี่แหละเป็นผลเลย
เพราะสามีเก่ากิ๊บเนี่ยเป็นพ่อเด็กสองคนแจ้นมาบอกพี่ชายกิ๊บ
บอกว่ากิ๊บเคยรับแทงบอลและเป็นบอลรายใหญ่ของใครคนหนึ่งที่จังหวัดตราด
แล้วเราก็ถามพี่ชายของกิ๊บชื่อวุฒิเราก็ตอบว่าในคลิป
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเขาก็บอกว่าเพิ่งรู้เหมือนกัน
เพราะสามีเก่ากิ๊บมาบอก เราตำหนิเลยเราบอกว่าเรื่องนี้ปิดไม่ได้
เรากำลังขี้คลายไอ้ปมที่มันเกิดขึ้นคืออะไร
เราก็มาประมวลเรื่องอ๋อพูดเรื่องแทงบอล
ต้องไม่ลืมว่าเรื่องบอลเนี่ยถ้าใครหักพวกนี้แม้ทั้งกระทืบมีทั้งทำร้าย
บางครั้งฆ่าตาย เราไม่รู้ว่ากิ๊บไปทำอะไรหรือไม่อย่างไร
เรามานั่งพิเคราะห์ถามผู้เชี่ยวชาญไอ้หุ้นเสวนาก็คือการแทงบอลนี่เอง
การแทงบอลนี่เองแล้วกิ๊บไปทำอะไรเขาถึงถอนกิ๊บไม่เกี่ยวข้อง
ดังนั้นชุดสืบสวนของส่วนกลางของท่านรองเฉลิมเกียรติที่ท่านแต่งตั้งก็ต้อง
มีคำตอบในเรื่องของตรงนี้เราเชื่อว่าท่านมีแน่นอน
ผลแพทย์เท่านั้นที่กำลังรออยู่คือแพทย์นิติเวช
เราต้องไม่ลืมว่าแพทย์นิติเวศอยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
ถึงอยากให้ทางกระทรวงสาธารณสุขและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข อยากให้ปลัดกระทรวงไปให้
กำลังใจแพทย์นิติเวชก่อน ว่ามีใครกดดันหรือเปล่า สำคัญคือที่เราออกมาบอกกับสื่อมวลชน บอกพี่น้องประชาชนกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีกราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้บุคคลที่มันคอยมีหรือเปล่ามันจะได้หยุดถอยออกห่างซะกระบวนการได้ขับเคลื่อนเต็มที่
และดูว่าสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นมันจะได้ทำความจริงให้ปรากฏ
แต่สิ่งที่เราห่วงใหญ่ขนาดนี้คือ ผลนิติเวช
เราคุยกับท่านอาจารย์หมอบางตัวบอกได้บอกสิครับ
แอลกอฮอล์สองวันตรวจได้บอกเลยออกมาแล้วนี่มันตั้งกี่วันแล้ว
จะเกือบเท่าไหร่แล้วเกินสิบห้าวันแล้วอะ
บอกได้บอกจะได้รู้ไปมันไม่ใช่เป็นความลับ
มันบอกได้อันไหนเป็นความลับก็ไม่ต้องบอก
คือสังคมจับตาดูอยู่ต้องบอกว่าคดีนี้เป็นคดีอุกอาจและอุกชะกัน
คือต้องบอกให้โปร่งใสแล้วบอกข้อเท็จจริงมา
ผลอย่างไรดังนั้นที่เราบอกว่าให้กระทรวงสาธารณสุข
ดูสอบถามหมอนิติเวศว่ามีใครมากดดันอะไรหรือไม่อย่างไร
เนี่ยค่ะทนายสงการก็เลยบอกว่าอยากให้กระทรวงสาธารณสุขเข้าไป
กำกับดูแลทีมแพทย์ชันสูตรการตายของน้องกิฟต์นะคะ ครับ
เพราะกลัวว่าคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียจะเข้ามาวุ่นวายกับคดี
ก็อยากจะให้ครอบครัวของน้องกิฟต์ได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดนะคะ ครับ
แต่ทางตำรวจในพื้นที่เขาบอกว่าเขาก็ต้องทำไปตามพยานหลักฐานนะนะ ใช่ค่ะ
ว่ามีใครก่อเหตุอะไรยังไงบ้างพยานตรงล้งจุดที่พาน้องกิ๊บไป
แล้วก็มีการข่มขืนก่อนรุ่งเช้าจะเสียชีวิต
เจอถุงยางอนามัยกี่อันมีคนกี่คนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
แต่สำคัญที่สุดก็คืออยากได้ผลการชนะสูตร
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตจริงเนี่ยคืออะไรกันแน่นะคะ